ก็ยังมีกรณีที่ถูกวิสามันฆาตกรรมเกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่กลางดึกเมื่อวานนี้ค่ะ
ตำรวจทหารได้บุกจับนักค้ายาเสพติดได้หนึ่งคน
แล้วก็วิสามันฆาตกรรมอีกหนึ่งคนด้วย
แต่สิ่งที่น่าตกใจยาเสพติดทั้งหมดเนี่ยโอ้โหสิบเจ็ดเป้
ล้านเจ็ดแสนเมตรอะค่ะ
คุณผู้ชมตำรวจปราบปรามยาเสพติดได้สนที่กำลังตำรวจภูทรภาคห้า
ทหารกองกำลังผาเมืองนะคะจับกลุ่มผู้ต้องหาค้ายาเสพติด
คือนางสุรีแซ่หลีอายุยี่สิบหกปี
แล้วก็วิสามันนายปกรณ์ธานีจีรัฐิติการอายุสี่สิบสี่ปี
ซึ่งทั้งสองคนเป็นชาวอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่
ที่สำคัญคือยึดของกลางเป็นยาบ้าหนึ่งล้านเจ็ดแสนเมตร
บรรจุอยู่ในกระเป๋าเป้สิบเจ็ดใบนะคะ
แล้วก็ยังมีโทรศัพท์มือถือสองเครื่อง
รถกระบะอีซูซูสีเทาหมายเลขทะเบียนยอยักษ์งองูสี่สองเจ็ดศูนย์เชียงใหม่
ซึ่งนางสุรีนี่เป็นคนขับแล้วก็มีการ จับกลุ่มนะคะ
แล้วก็รูปของกลางคือรถยนต์กระบะยี่ห้ออีซูซูสีบรอน
หมายเลขทะเบียนนหนูงองูแปดเก้าสามสี่เชียงใหม่
ซึ่งรถคันนี้เป็นรถที่ใช้บรรทุกยาบ้า
คันที่บรรทุกยาบ้าเนี่ยค่ะมีนายปกรณ์ที่ถูกวิสามันเป็นคนขับ
พร้อมทั้งมีปืนลูกโม่อีกหนึ่งกระบอกด้วย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนสายบ้านหาดสำรานดอยอ่างขางนะคะ
เป็นจุดที่ก่อนจะถึงตู้ยามตำรวจแม่งอนอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่

เรื่องนี้สืบเนื่องมาจากเจ้าหน้าที่สืบทราบนะคะว่า
จะมีการลักลอบลำเลียงยาเสพติดจากเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่
เข้ามายังช่องทางดอยอ่างขาง
เจ้าหน้าที่ก็เลยทำการเฝ้าสกัดตามเส้นทางบ้านหาดสำรานดอยอ่างขาง
พอพบรถต้องสงสัยก็เลยไล่สกัดมาตามถนนสายนี้
จนมาถึงตู้ยามแม่งอนประมาณอีกสักห้าสิบเมตรนี่แหละค่ะ
นายปากรเขาเห็นเขาก็เลยใช้อาวุธปืนยิงใส่เจ้าหน้าที่ก่อน
เจ้าหน้าที่ก็ต้องปฏิบัติการตอบโต้ยิงสวนกลับไป
กระสุนเข้าที่แขนและหน้าอกของนายปากรเลยทำให้เสียชีวิตนะคะ
ส่วนผู้ที่ขับรถกระบะมาอีกคนนึงคือนางสรีเนี่ย
ก็ได้รับการแจ้งข้อหาร่วมกันมียาเสพติด
ให้โทษประเภทที่หนึ่งไว้ในความครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมาย
พยายามฆ่าเจ้าพนักงานมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืน
ไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
พกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะ
โดยไม่มีเหตุอันควรและไม่ได้รับอนุญาต
ก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยค่ะ